เช้าวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีกันก่อน
เรื่องนี้ฟังแล้วหนุ่มถึงขั้นตกใจแล้วก็ไม่อยากจะฟัง

คือภรรยาเนี่ยจับได้ว่าสามีไปมีกิ๊ก
แล้วก็กิ๊กไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเพื่อนสนิทของภรรยานี่เอง
ภรรยาบอกว่าตามดูอยู่สักพักแล้ว
สุดท้ายจับได้ว่าเป็นกิ๊กกันแน่

ตอนนอนอยู่ด้วยกันภรรยาก็ทำท่าทำที
ไปสัมผัสที่อวัยวะเพศของสามี
พอสามีเผลอใช้คัตเตอร์ตัดเลยค่ะ

เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของภรรยา
แล้วก็ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ

สว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา
เข้าช่วยเหลือนายสมใจขำมินอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเช่าแห่งหนึ่ง
ภายในซอยเนินพลับหวานตำบลหนองปลือ

นายสมใจ ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดค่ะ
มือก็กุมเป้าไปด้วยเลือดอาบนะคะ
ต้องมีการใช้ถุงน้ำแข็งประคบอวัยวะเพศเอาไว้
ภรรยาอายุสามสิบเก้าปี
ผู้ก่อเหตุก็ยืนดูอาการอยู่ไม่ห่าง

แล้วก็เคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลบางละมุงอย่างเร่งด่วน

บอกว่าทั้งสองคนมีอาชีพขายไก่ทอด

ว่าสามีไปมีกิ๊กไปคบกับผู้หญิงคนอื่น
แล้วผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นเพื่อนสนิทของภรรยานี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ภรรยาไว้ใจมาก
แต่กลับไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสามี
ครับแค้นใจวางแผน
ทำทีนำมือไปรูปคลำอวัยวะเพศของสามี
หลังจากนั้นก็อาศัยจังหวะที่สามีกำลังเคลิบเคลิ้ม
คัตเตอร์เฉือนอวัยวะเพศของสามีเกือบขาด
เลือดพุ่งกระฉูดเต็มที่นอนสามีร้องลั่นบ้าน
แต่ภรรยาบอกว่า ทำไปแล้วสงสารสามี
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล

ก็ไม่ได้จับได้แต่ว่าเขาทำพิรุธหลายอย่าง
ว่า จากที่เคยบอกว่าเออเคยบอก
สาบานว่าจะไม่มีใครว่าอะไร
แต่พอกลับมารอบนี้พอพูดว่าสาบาน

จะบอกเขาว่าขอแค่อย่างเดียวแค่แค่พูด
คำเดียวว่าพี่พี่สาบานกับหนูพี่ไม่มีใคร
เขาไม่สามารถไม่พูดไม่อะไรเขาก็เปลี่ยนไปอะ
ตอนนี้ตัวสามีเองก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ
คุณหมอบอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าเย็บกลับเข้าที่ได้
แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะใช้การได้เหมือนเดิมหรือไม่
เบื้องต้นตอนนี้ตัวสามียังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี